คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพของนายสมคิด
พุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องห้าศพที่ได้ลดโทษพ้นออกมาจากเรือนจำ
แล้วก็มาก่อเหตุฆาตกรรมศพที่หกที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นายสมคิดปฏิเสธการไปทำแผนในบ้านที่เกิดเหตุที่ฆ่าศพหญิงสาวศพที่หกนะครับ
แต่ว่าไปชี้จุดตามจุดต่างๆในเส้นทางหลบหนีจอบประเด็นจากรายงานครับ
ชาวบ้านหลายร้อยคนพากันไปที่โรงพักกระนวลจังหวัดขอนแก่น

ส่งเสียงโหร้องปนดาสาบแช่ง

ของชุดควบคุมฝูงชนกว่าหนึ่งกองร้อย

จะไม่ยินยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จนพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิช

และชี้แจงกับชาวบ้านด้วยตัวเอง

ในการดำเนินคดีกับนายสมคิต
ภายหลังจากที่พูดคุยกับชาวบ้านเสร็จ
ตำรวจคุมตัวนายสมคิตออกจากห้องคุมขัง
ขึ้นรถตู้ออกจากสถานีตำรวจภูทรกระนวล

ตะโกนด่าทอส่งเสียงดัง

หลังก่อเหตุฆ่ารัดคอนางรัศมี

พยายามเข้าไปทำร้ายนายสมคิต
เพราะอดทนไม่ไหวกับการกระทำ

จากนั้นตำรวจคุมตัวนายสมคิต

ขอนแก่นซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่นายสมคิด
เอารถจักรยานยนต์ของคนตายมาจอดไว้
จากนั้นได้ขับหลบหนีไปที่จังหวัดมหาสารคามทันที

แวะพักที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
แล้วไปร้านสะดวกซื้อหน้าโรงพยาบาล
เพื่อซื้อของกินและซิมโทรศัพท์มือถือ
จากนั้นคุมตัวไปทำแผนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

จุดนี้นายสมคิตเดินทางมาเข้าพักค้างหนึ่งคืน

กล้องวงจรปิดจับภาพช่วงที่เข้ามาได้

ใช้ชื่อว่านายสุชาติชานรงค์
เข้าพักห้องหมายเลข หนึ่งหนึ่งแปด ในราคา สองร้อยสี่สิบ บาท
วางเงินมัดจำหนึ่งร้อยบาท

นายสมคิตขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงแรม

ซื้อเสื้อผ้าและเสื้อคลุมกันหนาว
ที่ร้านขายเสื้อผ้าฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล

โดยหนีไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ

แล้วเดินเท้าไปยังสถานีรถไฟบุรีรำ

ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
รวมการทำแผนวันนี้ทั้งสิ้นกว่า เจ็ด ชั่วโมง
ทำให้นายสมคิตตอบผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกเหนื่อย
จากนั้นคุมตัวไปที่สพกระนวล
เตรียมนำตัวฝากขังในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน